ก็อยากจะพาลูกไปเที่ยวค่ะ

ก็ช่วงนี้อากาศที่โตเกียวอากาศดีมาก
คือมันแค่หนาวกำลังดีเย็นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีใหม่ก็คือเป็นพิเศษ อย่างปีใหม่เหมือนกับว่าค่อนข้างแบบสนุกสนานเลยนะคะ สนุกมากคึกมากค่ะยิ่งเวลาแบบ
พาเขาไปแบบดิสนีย์แลนด์แล้วก็เขาชอบไปแบบเดินเล่นวิ่งเล่นที่ park เขาชอบ ไปสวนส
คือวิ่งแบบ แม่นี่วิ่ง
ตามไม่ทันเลยค่ะ จริงๆจัดจัดเพื่อลูกเลยไหมคะแบบสถานที่ต่าง ใช่ค่ะก็คือทริปนี้คือให้ลูกเลยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้แอฟก็ไปปารีสไปทำงานก็ไม่ได้พาลูกไป
อันนี้ก็เป็นทริปแบบว่าชดเชย
เนื่องจากลูกปิดเทอมด้วยแล้วก็เลยคิดว่าเออไหนๆจะพาเขาไปเที่ยว
ก็อยากจะจัดโปรแกรมก็ทุกวันเป็นวันของปีค่ะ
ทุกวันก็จะเป็นโปรแกรมของเขาพาเขาไป museum
แต่อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะ
คือเราเลยต้องแบบว่าลูกคลาดสายตาไม่ได้เลย
ค่ะ เพราะว่ารู้ว่าเขาเขาไม่กลัว บางทีขอแยกด้วย
เป็นแบบว่าคุณแม่ไปก่อนเลยอะไรแบบนี้

ความเป็นผู้ใหญ่ ปกติเขาอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะหรือว่าเพิ่งได้เห็นเขาที่นี่
เขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือเขาไม่ค่อยกลัวคนค่ะ
แต่บอกไม่ได้นะลูกคือลูกไม่กลัวคนก็ดีแล้ว
แต่ว่าคือเวลาไปต่างประเทศหรืออะไรบางทีเราเราก็กลัวหลง
ค่ะ จริงๆทางเด็กเล็กไปนี่เป็นแบบยากง่ายยังไงยังไงบ้างเวลาทานอาหาร
มันก็ไม่ได้ยากค่ะแต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยค่ะคือ
ยังโชคดีที่มีเพื่อนแล้วก็มีเลขาช่วยค่ะ

ทริปหน้าวางไว้จะไปไหน จะพาน้องไปไหนดี
อยากไปอีกค่ะเนี่ย เดี๋ยวรอรอวันหยุด
ค่ะ น้อง request เองเลยไหมคะว่าแบบอยากไปอยาก ไปต่อ พอได้ไปเที่ยวแล้ว อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ย อยาก
ไปเที่ยวตลอดแล้วค่ะคนนั้นเขาชอบไปเที่ยวกับคุณแม่

คือจริงใช่ไหม?

ครับมีการพูดคุยอะไรกันยังไงบ้าง
แล้วสุดท้ายเขายอมทำตามข้อตกลงที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ?ค่ะ
ข้อตกลงเหรอคะ เอ่อมันก็คือข้อตกลงเรื่องลูก

ค่ะไม่ค่ะ มียี่สิบห้า
กันยา ตามนั้นเลยใช่ไหมคะ ที่อ่าน ตามข่าวค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่แบบยืดเยื้อกันมานานความตั้งใจของเราตอนนั้นที่วันที่ได้มีโอกาส ไปถึง มันเหมือนมันถูกส่ง ค่ะ ความรู้สึกเหรอคะ ความใจหาย ปะ ใจหายบ้างไหมคะ เอ่อ

หมายถึงว่าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็น เป็นสิ่งที่ค้างคาก็
ก็จบเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออย่างราบรื่น
ค่ะ แอฟก็เลยรู้สึกโอเคนะตรงนั้นที่ทุกอย่างราบรื่น
ไม่ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรา คือเราอยู่กับความเป็นจริงอะค่ะ
แล้วแอฟเห็น เห็นว่ามัน มันจะมี มันเหมือนจะมีภาพเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมายหรืออะไรแบบนั้นค่ะ
ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็คือแอฟก็ยังดูแลเลี้ยงปีใหม่เหมือนเดิมค่ะ

ก็มีในระดับหนึ่งค่ะ ในส่วนของการดูแลเลี้ยงลูกค่าการเรียนหรืออะไร ค่ะ

ปีเขาทราบไหมคะปีเขาทราบเรื่อง
ไม่ทราบค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่ เด็กก็ไม่จำเป็นต้องทราบค่ะ
มันคือมันไม่ใช่เรื่องของเด็กอะค่ะ แล้วก็เขาก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี
เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่จำเป็นอะไรเพราะตอนนี้ชีวิตก็เหมือนเดิมค่ะ
ก็แอฟก็ยังอยู่กับลูกเหมือนเดิม ลูกก็มีแอฟทุกวันเหมือนเดิม
เราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ไม่มีอะไรใหม่ค่ะ ไม่มีอะไรใหม่ค่ะ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องตั้งแต่เกือบสองปีที่แล้ว
ที่แอฟรู้ว่าต่อไปนี้แอฟจะต้องโฟกัสที่ลูก

ชีวิตหลังจากนี้ plan ตัวเองไว้ว่ายังไงบ้างคะ ว่าแบบจะทำอะไร
หลังจากนี้เหรอคะก็มีลูกและงาน

การอยาก

นอกจากทำให้ จะได้เห็นกลับมาเล่น
ละครอะไรอย่างเงี้ย

ต้นปีว่าเออปลายปีนี้อยากจะกลับมาเล่นละคร

อย่างเรื่องการ ค่ะ ก็ก็

แต่ว่าก็ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกเท่านั้นเองค่ะ อย่างเรื่องขออนุญาตถามอีกนิดนึงค่ะอย่างเรื่องการหย่ากันของคุณพ่อคุณแม่ค่ะเตรียม
จะบอกน้องในอนาคตยังไงไหมคะ เรามีการวางแผนร่วมกันไหมว่าจะแจ้งน้องยังไงดี เออไม่ อันในอ
อนาคตแอฟคิดว่าแอฟทำได้ค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าน้อง